ห่านเอ้ยห่านเอ้ยห่านหายไปไหนเอาดีอันนี้เป็นสัตว์เป็นตัวหรือว่าใช่สิห่านที่เป็นตัวห่านหายไปไหนลองดูค่ะ
รู้คำตอบยัง ห่านเอ ย เจ้าห่านที่เลี้ยงไว้ โอ้โห อื้ มโอเคโอเค เออทหารนี้สบายใจ ทำไม อะข้างล่างมีอะไร เฮ้ยตัวใหญ่ ด้วย แต่ไม่สบายใจแล้วล่ะพี่ เบิร์ต งู ใช่แป๊บเดียวฉกเรารัดไม่ถึงสี่สิบวิค่ะ เนี่ยมัน รัดแล้ว
เจ้าห่านตัวนี้เนี่ยคือเจ้าถุงทองนะ คิดดูสิเลี้ยงออกมาตั้งแต่มันออกมาจากไข่เลยอะแล้วมันเชื่องมันแสนรู้มากค่ะ สั่งอะไรก็เข้าใจสนิทกับทุกคนในบ้าน
คืออย่างนี้เจ้าของเจ้าถุงทองเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เออไปอยู่ที่สระบุรีมาสามอาทิตย์ใช่ไหม

บ้านเขาอยู่นี่โชคชัยสี่ลาดพร้าว
มากลับมาบ้านวันเดียวแล้วจู่ถุงทองหาย
ถุงทองถุงทองอยู่ไหน
ปรากฏว่ามาเปิดกล้องวงจรปิดดูงูเหลือมค่ะ
เข้ามามาเนี่ยมางาบเขาเรียกว่าอะไรอะ
มารัดเจ้าถุงทองแล้วพอรัดจนตายมันก็คาบเจ้าถุงทอง
ไปในป่าที่อยู่ข้างบ้านไม่เลยไม่เห็นร่องรอยในบ้านไง
ทีนี้ถามว่ามีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
ก่อนที่งูจะเข้ามาเขาบอกว่าแมวที่เลี้ยงไว้ก็หายไปด้วย
แต่ยังนึกอยู่เลยว่าแมวเป็นแมวตัวผู้ไงที่เลี้ยงไว้

เพราะว่ามันก็เคยไงหายไปแป๊บแล้วมันก็เดินกลับมาเองแบบนี้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะโดนงูจัดการเลยคิดว่าแมวนี่ก็น่าจะโดนงู
แล้วเจ้าถุงทองเจ้าห่านเนี่ยก็โดนงูเหมือนกัน

จะไปเอาตะข่ายมาขึงดักงูเหลือมให้ได้
ไม่งั้นเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยงอะไรในบ้านอีกมันจะตายหมด